ไหนมาเรื่องความเชื่อแล้วพาไปดูเรื่องต้นว่าอาถรรพ์ที่ชนบุรีกันหน่อย
ชาวบ้านเจริญศิลป์บอกว่าฉันจะไม่ทนต้นว่าต้นนี้แล้ว
ถ้าคุณผู้ชมจำได้เราเคยนำเสนอข่าวไปนะคะ
คือต้นว่าต้นนี้เนี่ยเป็นต้นอาถรรพ์
เพราะว่ามีคนงานชาวกัมพูชาสามคนผูกคอตายที่ต้นนี้
แล้วผูกที่กิ่งเดียวกัน
แล้วชาวกัมพูชาทั้งสามคนเช่าห้องอยู่ห้องเดียวกัน
หลายคนบอกโอ้โหมันไม่ปกติแล้วแหละ
เนี่ยไล่ตามปีแบบนี้เลยคุณผู้ชมแล้วล่าสุดค่ะ
ปรากฏว่ามีสาวโรงงานพร้อมแฟนนุ่มเนี่ยเพิ่งย้ายมาอยู่หอฝั่งตรงข้ามต้นว่า
มาขอความช่วยเหลือจากอาสาตกแต่งหน้าศพแล้วก็อดีตสับปะเหลอว่าช่วยหนูด้วย
ผีต้นว่ามาเข้าฝันบอกให้หนูไปผูกคอตาย
โอ้โหคือต้องบอกก่อนว่าเรื่องนี้เนี่ย
ชาวบ้านเขาหลอนกันมาพักนึงแล้วนะคะตั้งแต่ปีหกศูนย์หกหนึ่งไล่มาจนถึงหกสามนี่แหละ
คนงานกัมพูชาที่อยู่บริเวณนั้นเนี่ยเขาเล่าให้ฟังเลยว่า
เขาเคยเอาเรื่องนี้ไปปรึกษาไปให้หมอผีที่กัมพูชาช่วยทำพิธีดู
หมอผีบอกว่าต้นว่าต้นนี้นะอาฆาตมาก
ยังต้องการชีวิตผู้หญิงอีกสองศพมาสังเวย
คราวนี้อยู่ไม่เป็นสุขกันแล้วนะคะ
ซึ่งสองวันก่อนเนี่ยอาสาตกแต่งหน้าศพแล้วก็อดีตสับปะเหลอ
มาทำพิธีสะกดวิญญาณไปรอบนึงแล้วนะ
สวดมนต์เอาเครื่องเส้นใช้มีดหมอกรีดกากบาทไว้ที่ต้นไม้
เอาเชือกที่คนตายเคยผูกคอมาเผาทิ้ง
แต่ดูแล้วเหมือนทุกคนก็ยังไม่สบายใจ
ล่าสุดค่ะทีมข่าวได้รับแจ้งจากนายปฏิพันธ์บุญยี่
อาสาคนแต่งหน้าศพและสับปะเหลอเลยบอกว่า
พฤษภาคมนี้จะมีการทำพิธีตัดต้นว่าอาถรรพ์นี้แล้ว
คือต้องบอกกันว่าก่อนหน้านี้ที่ชาวบ้านเขารอกันมาสามปี

ต้นว่าต้นนี้มันไปขึ้นอยู่ในที่รกร้าง
ที่เจ้าของคือกรมชลประธานเขาจะไปตัดสุ่มสี่สุ่มห้าก็ไม่ได้
เพราะมันเหมือนกับการบุกรุกเข้าพื้นที่เลยมีการทำหนังสือเลยนะคะ
ขออนุญาตจากกรมชนรับประทานชนบุรีว่าขอตัดต้นว่าต้นนี้ทิ้งได้ไหม
คือคนอยู่ไม่เป็นสุขแล้วซึ่งขั้นตอนการตัดต้นว่าเขาบอกว่า
มันจะเป็นพิธีกรรมทางศัยศาสตร์ล้วนเลยนะคะเพราะมันจะมีวิญญาณสิงสถิตอยู่
ขั้นตอนประกอบไปด้วยแบบนี้ค่ะหนึ่งเราต้องตั้งนโมสามจบก่อน
จุดทูบเก้าดอกขอไหว้ เหล้าขาวหนึ่งขวด บุหรี่หนึ่งซอง
ดอกกล้วยไม้หนึ่งกรัมหมูสามชั้นสามชิ้นน้ำจิ้มน้ำเปล่าหนึ่งขวด
ทูบเทียนแล้วก็มีดสับปะเหลอที่ต้องผ่านการปลุกเสกจากอาจารย์ผู้เชี่ยวชาญ
ต้องมีการท่องบทสวดซึ่งบทสวดนี้เป็นความลับ
บอกไม่ได้ว่าคือบทสวดอะไรแต่เป็นบทสวดที่ส่งกันมารุ่นต่อรุ่น
เป็นบทสวดขอขมาเจ้ากรรมนายเวรแล้วก็สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่มองไม่เห็นค่ะ
ชาวบ้านเขาเริ่มกลัวเริ่มมีการภาวะขึ้นมา ก็ก็คือตัดปัญหาไป ก็คือทาง
กรมชลประทานเขาคุยผมว่าเขาจะโค่นต้นไม้นี้ทิ้งแต่ขอความช่วยเหลือจากผมให้
ผมเข้าไปทำพิธีขอขมาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เรามองไม่เห็นบริเวณนั้น ผมจะเป็นผู้
ใช้มีดเนี่ยสับก่อนสับเปิดงานก่อนใช่ครับผม
หลังจากที่ผมทำพิธีให้น้องคนล่าสุดไปเมื่อเมื่อวานตอนเช้า
ได้รับการติดต่อมาเขาบอกว่าขอบคุณมาก
ตั้งแต่เขามาอยู่ที่นี่ เขาเป็นคืนแรกที่เขาได้นอนหลับสบาย
เขาบอกว่า สิบเก้า นี้จะมีการตัดต้นว่าแต่เราอะลองโทรไป
หากรมชลประธานชลบุรีแล้วบอกว่าได้รับเรื่องแล้ว
แต่ตอนนี้กำลังตรวจสอบอยู่มีการประสานกับป่าไม้อยู่เหมือนกัน
ว่าจะเอายังไงยังให้คำตอบไม่ได้ว่าจะให้ตัดหรือไม่ให้ตัด

ถ้ายังไม่ได้รับคำอนุญาตจากชลประธานชนบุรีด้วย